หลายคนคงรอดูข่าวนี้ข่าวที่รปภนะครับรปภของคอนโดย่านฝั่งธนบุรี
บุกเข้าไปในห้องของลูกบ้านนะครับแล้วก็จับเธอใส่กุญแจมือ
แล้วก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
เสร็จปั๊บมันยังนอนสบายใจนะครับรอจะข่มขืนอีกนะฮะ
แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับเชิญชมครับ
ไปดูภาพวงจรปิดนะครับที่บันทึกภาพนะฮะ
นายมนตรีใหญ่กระโทกไปถึงหัวหน้านะ
หัวหน้ารอปภนะคอนโดมิเนียมย่านฝั่งธนบุรีนะครับ
ขืนใจลูกบ้านอายุสามสิบหกปี
ช่วงเวลาเที่ยงคืนกว่าของเมื่อคืนนี้ครับ
จากนั้นนะฮะผู้เสียหายก็ไปให้การกับตำรวจ
ที่สนเพชรเกษมนะครับ ก็มาตรวจสอบที่คอนโดนะฮะ
ก็ปรากฏว่าเธอเนี่ยลืมกุญแจไว้ในห้อง
ก็เลยตามในมนตรีหัวหน้ารอปภเนี่ยนะครับมาช่วยเปิดห้องให้
เธอเล่าแบบนี้เนี่ยเล่าตามภาพเลยแต่เปิดไม่ได้
ก็เลยตามช่างกุญแจมานี่ช่างกุญแจ
เอาไฟฉายไว้ที่ไว้ที่หมวกแล้วก็ส่องทำเมื่อกี้นะฮะ
จนเปิดห้องได้หลังจากนั้นนายบนตรีก็ลงไปส่งช่างกุญแจ
แต่กลับขึ้นมาเคาะห้อง พอเคาะห้องนะครับ
เธอเปิดออกมาถามถามยังไม่ทันได้รู้เรื่องเลย
ถูกผลักเข้าไปในห้องเธอเสียหลักมนตรีล็อก ล็อกประตูก่อน
แล้วก็ล็อกมือเธอด้วยกุญแจมือแล้วข่มขู่ว่าอย่าส่งเสียงร้องนะ

ความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งเธออ้อนวอนแต่ไม่เป็นผล
ถูกข่มขืนสำเร็จไปหนึ่งครั้ง

แม่มันยังจะล้มตัวนอนเอาแรงนะจะทำอีกนะฮะ
โอ้โหเธอก็บอก ขอให้ไขกุญแจมือให้หน่อยนะครับ
แล้วเธอก็รีบใส่เสื้อผ้า
วิ่งลงมาชั้นล่างมาโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตำรวจหกนายนะครับใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีมาถึงคอนโดเลย
แต่นิติคอนโดไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจครับ
ไม่ยอมให้ขึ้นไปตรวจสอบนะฮะแต่ให้ดูกล้องวงจรปิดนะ
ใช้เวลานานสองชั่วโมงนะครับมนตรีหนีฮะอยู่ทำไมอะมันหนีไปแล้วครับ
หนีลงลิฟต์แล้วทิ้งกุญแจมือไว้ในถังขยะ
ตำรวจตามไปที่ห้องพักซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดไม่ไปแนบแล้ว
ผลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยความคืบหน้าของคดีนะครับบอกว่า
พนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติออกหมายจับจากศาลแล้วนะครับ
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นแล้วก็บุกรุกเขตสถานในยามวิการ
ซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายนะครับ
ไปดูประวัติย้อนหลังหน่อยไหมประวัตินะฮะ
น่าสนใจและที่มาของการมาเป็นรอปภก็ต้องติดตาม นะฮะ
คนร้ายเคยมีคดีแบบนี้ก่อเหตุมาแล้วกับเยาวชนนะ

นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวจะดำเนินคดีกับนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมของคอนโดมิเนียมด้วย
ที่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานไง
แล้วมันเข้าข่ายอะไรเข้าข่ายไปให้ความช่วยเหลือผู้กระทำความผิด

แล้วก็มีกฎหมายนี้อีกนะคุณผู้ชมฮะน่าสนใจ
บ้านไหนหมู่บ้านไหนคอนโดไหนมีรอปภลองดูกฎหมายนี้
กฎหมายธุรกิจรักษาความปลอดภัยครับ
คือเขาระบุเอาไว้ชัดบอกว่าห้ามรับบุคคลใดที่ต้องโทษคดีความทางเพศ
เข้าทำงานเป็นรอปภ หากบริษัทไม่ตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
จะมีความผิดด้วยนะนะครับนิติบุคคลรู้กฎหมายนี้กันชัดเจนหรือเปล่า
ไปตรวจสอบ เมื่อช่วงบ่ายครับตัวแทนบริษัทรอปภให้สัมภาษณ์บอกว่า
ขณะนี้บริษัทได้ติดต่อไปยังผู้เสียหายเพื่อเยียวยาตามความเหมาะสม
แล้วก็ได้พูดคุยกันเบื้องต้นแต่ผู้เสียหายยังเสียใจอยู่แน่แหละครับนะฮะ
ก็เลยยังพูดคุยอะไรได้ไม่มากเรื่องการตรวจสอบประวัติต่างของรอปภ.
ตามปกติต้องมีใบตรวจสอบประวัติอาทยากรรมจากตำรวจรวมถึงใบอนุญาตรปภ.
เจ็ดนะเขาเรียกรปภเจ็ดฮะที่เป็นใบอนุญาตที่รปภจะต้องมาทำงานได้เนี่ย
ตอนที่นายมนตรีมาสมัครงานย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ก็เอาใบอนุญาตรปภเจ็ดเนี่ยมาด้วย
บริษัทถึงรับ แล้วที่ผ่านมานายมนตรีก็เป็นคนมีความรับผิดชอบ
ทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้ดีไม่มีปัญหากับใครถึงขั้นได้ขึ้นเป็นหัวหน้านะครับ
ก็มองเห็นว่าบุคคลแต่ละบุคคลที่เราส่งเข้าไปทำงานเราตรวจสอบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ตรวจสอบแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งมันเกิดจาก ที่เขามาอยู่แล้ว
แล้วเขาพฤติกรรมตัวของเขาเองไม่ดีมาก ใช่ครับเราโทษบริษัทเขาไม่ได้ครับ มันเปลี่ยน
อยากรู้ไหมแล้วรอปภคนอื่นที่เขาอยู่คอนโดนี้เนี่ย เขาคิดเห็นยังไงมองยังไงอืม ค่ะ
เขาเล่าบอกว่าเมื่อเช้านะคนร้ายเนี่ยส่งข้อความมาขอโทษเขา ที่ทำให้ถูกตบหน้า
เนื่องจากไม่อนุญาตให้ญาติผู้เสียหายขึ้นตึก หลังเกิดเหตุนะครับเขาบอกเขาเสียใจ
แล้วก็โกรธกับการกระทำของหัวหน้ารอปภคนที่ก่อเหตุมาก
อยากจะเข้าไปต่อยหน้าอดีตหัวหน้าเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนดี
ที่ผ่านมานะซื้อข้าวซื้อน้ำมาฝากรอปภโดยตลอดเลยครับ
เป็นคนให้ข้าวให้น้ำพวกผมมาตลอดสองปีที่อยู่ที่วันพระก็จะมาใส่บาตรแล้วก็ซื้อกับข้าวมาคุณลุงกินข้าวยังเขาจะเหมือนกับ เหมือนกับเขาทำร้ายผมเองครับ เพราะว่าคุณแกดูแลผมตลอดที่ผมมาอยู่นี่เขาก็ซื้อแล้วคุณลุงกินข้าวไหมกินข้าวยังเขาก็ผมนี่
ผมจะเข็นผมจะ ขอต่อยจริงครับผม เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์เรียกว่าน่ากลัวจริงๆนะคะสำหรับคนที่อยู่คอนโดมิเนียมคนเดียว
แล้วเจอเหตุการณ์เพราะว่าคนที่ก่อเหตุคือคนที่ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยที่สุด
ก็เป็นหัวหน้าด้วยก็ไปได้ในทุกจุดแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีล่าสุดลงไปในพื้นที่แล้วได้ภาพจากกล้องวงจรปิดล่าสุดมานะคะคุณผู้ชม
จะเห็นว่าคือเป็นการก่อเหตุแบบใจเย็นแบบใจเย็นเลยนะคะ
เนี่ยค่ะคือหลังก่อเหตุคนร้ายก็ยังไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้หนีนะ
เดินวนเวียนอยู่ในคอนโดเนี่ยค่ะมียืนสูบบุหรี่ด้วยอยู่ตรงหน้าตึก
ตอนนี้คือช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกับอีกสิบหกนาที
หลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปที่หน้าคอนโดมิเนียมอีกรอบหนึ่ง
ตอนตีหนึ่งยี่สิบเก้านาที ครับเนี่ยค่ะยังไม่ไปไหนเลยยังไม่หนีเลยนะคะ
ขึ้นลิฟต์ไปตอนตีหนึ่งยี่สิบสองนะคะแล้วเวลาสุดท้ายก็คือตอนตีสองกับอีกแปดนาที
ถึงจะหนีอะโอ้โหคือก่อเหตุก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
กว่าจะหนีนะคะปีนกำแพงของคอนโดหลบหนีไป
คือนอกเหนือจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพคนร้ายหลังก่อเหตุแล้วเนี่ย
ยังมีภาพของญาติของผู้เสียหายที่เขาไม่สามารถขึ้นไปบนคอนโดได้
ตอนนั้นก็คือตีหนึ่งครึ่งนะคะตีหนึ่งสามสิบสองนาที
ผู้จัดการนิติบุคคลของคอนโดพาทีมข่าวไปดูค่ะ
จุดที่คนร้ายกระโดดหนีออกไป เนี่ยนะคะกำลังพาทีมข่าวของเราไปดู
แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าที่บอกว่านิติบุคคลช่วยให้คนร้ายหลบหนีนะไม่ใช่นะ
เป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคนร้ายก็คือหัวหน้ารปภคนนี้นะคะ
ยังไม่รู้ว่าคือคนของตัวเองขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้
เนี่ยค่ะนายมนตรีใหญ่กระโทกอายุสี่สิบปีนะคะเป็นหัวหน้ารปภที่ไปก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงบนคอนโดย่านเพชรเกษมคุณผู้ชมก็แจ้งเบาะแสได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้หน้า